ทีนี้มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครหน่อยค่ะ
คราวนี้เนี่ยรถกระบะเขาเสียหลักแล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนมา
ไปชนกับรถที่สวนมาอีกฝั่งนึงเนี่ย
ทำให้เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคน
แล้วฝากฝั่งรถกระบะเนี่ยบอกว่าเพราะว่ามีซาเล้งตัดหน้า
ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหถึงแม้จะอยู่ตรงข้างเฟรมเนี่ยแต่เราเห็นชัดเลยนะคะ
กระบะที่เราวงสีแดงเอาไว้เนี่ยมันข้ามเลนมาแล้วเห็นไหม
มีรถที่อยู่ตรงทางขวามือของขอบจอเลยค่ะ
ที่ได้รับความเสียหายไม่ใช่แค่นั้นนะ
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยรถโดนชนถึงสามคันคุณผู้ชม
นี่เป็นจังหวะที่กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
แล้วหลังจากชนคันนี้แล้วนะกระบะก็ขับไปชนกับรถยนต์อีกสองคัน
มีคนเจ็บห้าคนอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะที่ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง
ฝั่งขาเข้าสมุทรสาครตรงวัดหงอนไก่ที่ตำบลคลองมะเดืออำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากเกิดเหตุทั้งเจ้าหน้าที่กู่ภัยทั้งทีมแพทย์
ก็คือนายธนาพันธ์ธนินเตชะ
วนิษฐ์อายุสามสิบห้าปีพอช่วยออกมาจาก
รถได้แล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวของนาย

หัสต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบน

ก็ต้องถูกทยอยนำส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

เนี่ยชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้ค่ะ ตอนที่หนูเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมปึ้งแรกหนูก็ขับรถออกมาแล้วก็เห็นฝั่งเนี้ยเขายังไม่งัดประตูออกเลยแล้วก็ช่วยงัดประตูคันนี้ออกก่อนเพราะว่าเขาเจ็บไม่หนัก พองัดประตูคนนี้เสร็จปุ๊บเขาออกมาเราก็ไปช่วยทางนู้นต่อคนนั่งเขาบอกเขาหายใจไม่ออกแล้ว
ส่วนทางด้านในจิรายุลอยสมุทร

ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ให้การกับตำรวจค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นตัวเขาก็กำลังขับรถกลับบ้าน
จู่ซาเล้งเปลี่ยนเลนกระทันหัน
อันนี้กระบะบอกนะคันที่พุ่งข้ามเลนนะคะ

เสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับรถคันอื่น
ที่สวนทางมาอย่างจัง
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายจิรายุ
ที่เป็นคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติม

แล้วเดี๋ยวต้องสอบปากคำคนเจ็บคนอื่นด้วย

แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณเกิดเหตุ
มาใช้ประกอบเป็นหลักฐานในสำนวนคดี

คือณตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลใด
เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่นะคะ
ซึ่งนอกจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นแล้ว
มันยังมีอีกคลิปหนึ่งเป็นร้านขายต้นไม้

แต่ก็ทำให้เห็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ได้ในระดับหนึ่งนะคะ